มีเหตุการณ์เจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบนะครับไปทวงหนี้โหดมากนะฮะ
ไปยิงใส่ลูกหนี้เขาหกนัด เขาต้องแกล้งตายนะ อืม
ถึงเอาชีวิตรอดมาได้แล้วโชคดีตอนที่ถูกยิงเนี่ย
กระสุนมันเข้าแถวขาครับค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ
ที่บ้านพักหลังหนึ่งที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีนะครับ
ตำบลสำนักบกช่วงค่ำเมื่อวานนี้ตำรวจก็ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ
มีกระสุนปืนตกเกลือเลยนะครับบ้านข้างก็ถูกกระสุนปืนทะลุไปด้วย
คนเจ็บชื่อว่านายพงศักดิ์ศรีรุ่งเรืองอายุยี่สิบเก้าปีนะฮะ
ถูกยิงเข้าที่ข้อเท้าซ้ายบาดเจ็บนะครับโชคดีมากกระสุนไม่เข้าตรงแบบบริเวณสำคัญ
วันนี้นางสาวยุรีศรีรุ่งเรืองที่เป็นพี่สาวของนายพงศักดิ์
พาผู้สื่อข่าวไปดูจุดเกิดเหตุบอกว่าคนร้ายเป็นผู้ชาย
เดินลงมาจากรถจักรยานยนต์ หลังจากนั้นเข้ามาที่บ้านได้ยินเสียงทวงเงินกัน นะ อืม
ตอนนั้นตัวเองก็นั่งอยู่หลังบ้าน ส่วนแม่นั่งกินข้าวอยู่เตียงหน้าบ้าน
แป๊บนึงก็ได้ยินเสียงปืนดังรัวขึ้นหลายนัด
คนร้ายวิ่งถือปืนนะเหน็บไว้ที่เอว
ขึ้นซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์หลบหนีไปหลังจากยิงไปหลายนัด
เข้าแบบนี้เป็นลงเป็นรูเต็มไปหมดนะครับ
ซึ่งพี่สาวของผู้เจ็บบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
มีลูกชายสองคนกำลังนั่งเล่นอยู่ในบ้านด้วยนะ

ใช่โชคดีมากนะฮะที่กระสุนปืนเนี่ยมันทะลุเข้ามาด้วยนะ
แต่ไม่ถูกลูกได้รับอันตราย
ก็อยากจะให้เขาคิดไต่ตองให้ดีก่อนก่อนทำอะไรลงไปถ้าเกิดว่ามันผิดพลาดไปโดนคนอื่นโดยที่เขาไม่รู้ตัวเนี่ยมันก็จะเป็นตาบาปติดตัวเข้าไป
ตลอดชีวิต ใช่ค่ะ แล้วที่บ้านหนูเนี่ยมีเด็กสี่คน ลูกของคนที่โดนยิงอะสองคนแล้วลูกของหนูอะสองคน อันเนี้ยอันเนี้ยลูก แล้วยิ่งเด็กเลยเนาะ

แหละอยู่กับหลานอีกสองคนคนร้ายจำได้ว่าชื่อในป้อมนะ
รู้แต่ชื่อเล่นเพราะว่ามาที่บ้านเป็นประจำก็รู้จักกับลูกชายดี
นะอายุประมาณยี่สิบเก้าเนี่ยเป็นเพื่อนลูกชายในป้อมเนี่ยในป้อมขี่รถจักรยานยนต์มาอ่า
แล้วก็เดินเข้ามาที่บ้านหลังจากนั้นมีการคุยกัน
แล้วก็ใช้ปืนยิงใส่ลูกชายหกนัดซ้อนแต่กระสุนเนี่ยมันเข้าแถวข้อเท้าซ้าย
ลูกชายพอถูกยิงแกล้งตายนี่แม่บอกลูกชายแกล้งตายนะฮะ
นอนไปเลยนะครับก็เลยรอดชีวิต
ก่อนที่ในป้อมที่ยิงเสร็จแล้วจะเดินออกไปนะ
ยกมือไหว้ขอโทษสามครั้ง ไหว้แบบสามครั้งอะแล้วก็เดินหนีออกไปนะครับ
ซึ่งสาเหตุแม่บอกว่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของหนี้สินยืมเงินกันแล้วก็ไม่ใช้หนี้หรือเปล่า
หลานอยู่เนี่ยนั่งกันอยู่ตรงเนี้ย มันเดินเข้าไปเนี่ยแล้วมันเดินออกมาเนี่ยมันก็เหนียวปั้งปั้งปั้งปั้งเดินออกไปนู่นแหละ ครับโหยิงทั่วเลย อืม ดีไม่โดนเด็กนะ เด็กอยู่แม่กี่คนครับใช่ แล้วก็ ว่ามันทำไมถ้าถ้าคนเราทำโมโหแต่แล้วมันหันมาเหนียวใส่เราเราหากันหมดไหมเนี่ย ตกใจร้องกระโดดเข้าหาเหยียบช้ำคงช้ำข้าวหกหมดเลยอะ อืม แต่คนร้ายก็ยังไม่ไม่ยิงเรานะ คนร้ายเขาแบบว่าไอ้นี่ก็แม่เห็นว่าเห็นแม่ดีไงเ ขาก็เดินออกไปแล้วเขายังหันมามองบอกว่าขอเขาก็
ถ้าแจ้งความมันตายเขาว่า แจ้งความมันตายแล้วเขาก็จะเดินไปขึ้นรถแล้วเขาก็บอกเขาก็ยกมือแม่ผมขอโทษ
แม่ผมขอโทษสามครั้งเขาบอกผมขอโทษครับเขาว่าอย่างนี้ ขึ้นรถไป ผู้ก่อเหตุ
พันธุ์ตำรวจเอกอตินันนุชชนาธิ์บอกว่าตอนนี้รู้ตัวคนร้ายแล้วนะครับ
สาเหตุก็ตั้งไว้สองเรื่องถ้าไม่เรื่องหนี้สินก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ ยาเสพติด
เดี๋ยวต้องตรวจสอบขยายผลก่อนนะครับกำลังรวบรวมหลักฐานอยู่นะครับ
เพื่อจะตามจับกลุ่มตัวคนร้ายนะฮะ แม่ โหดจริงจริง